พี่หนุ่มวันนี้พาลูกสาวออกงานใช่ไหมคะ?
ดงความยินดีครับ ใช่ครับ เราก็เลยพาน้องออกงาน เป็นไงน้องตื่นเต้นยังไงบ้างฮะ

ก็ช่วงโควิดก็ไม่ค่อยได้ออกนะครับ
เพราะว่าก่อนโควิดก็มีออกรายการบ้าง
ไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็

เมื่อวานก็เมื่อวานเพิ่งพาไปกองถ่ายมา

ว่าพี่ๆตื่นเต้นมากกว่าผมป่ะ
จริงๆได้บอกน้องไหมวันนี้เราจะมาออกงานทำงานกัน
อ๋อบอกครับป๊าป๊าก็บอกวีจิตลอด

พอมาเจอพวกคนนี้เขาเป็นยังไงบ้างครับ

เหมือนกับว่าเวลาที่เขาได้มาเจอเด็ก
ก็เหมือนกับเขามาเจอสังคมของเขาอะฮะ
เขาก็จะรู้สึกว่าอยากจะเดินเข้าไปเล่นด้วย
ไปไปมีมนุษยสัมพันธ์ด้วย

เพราะว่าเอ่อมันเป็นสถานที่ที่สามารถที่จะมีพื้นที่ให้เดินได้
มันเป็นมันเป็นสตูดิโอเมื่อวานถ่ายที่สตูดิโอชมเชย อืม

เรียกว่าอันนี้เป็นวิถีชีวิตของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเหรอฮะ

ตั้งแต่มีลูกก็เป็นแบบนี้ไปแล้วอยู่แล้วครับ

ครับ ก็คือช่วงนี้นี่คือถ้าไปไหนก็คือจะเอาลูกไปตลอดเลยหรือเปล่าคะ อ๋อ

ก็เราก็ต้องมีเวลาของเราบ้างนะครับ
อย่างเช่นผมไปทำงาน

หรือว่าเป็นเวลาพักของผมก็มีบ้างนะครับ
อาจจะให้พี่เลี้ยงคอยดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาก็จะอยู่กับเขาที่บ้าน

พัฒนาการน้องตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่
พัฒนาการของน้องก็เป็นไปตามวัยนะครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรฮะ
เริ่มที่จะพูดแล้ว
เริ่มที่จะเรียกป๊าป๊า เรียกมัมมัม
ตอบว่าวิจิจ๋าก็ตอบจ้ะได้บ้างแล้วอะไรนะฮะ
แล้วก็เริ่มดู flat card เล่น flat card และรู้จักสี
ว่าอันไหนสีเขียวสีเหลือง
หนูเกิด Monday นะลูกหนูเกิดวันจันทร์นะลูกอะไรอย่างเงี้ย
หนูเกิดปีหมูนะรูปหมูเป็นหนูเป็นตัวหนูนะ

ครับครับ ก็คือสอนอย่างนั้นไป

ถามถึง คุณแม่ฮะตอนนี้ปัญหาเป็นไงฮะกับคุณแม่ของน้องครับ
ก็ต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้ครับว่า เอ่อ กับ กับปัญหาที่เกิดในทุกๆเรื่องเนี่ย
มันเป็นปัญหาที่หนัก และเป็นปัญหาที่ มีผลกระทบต่อชีวิตผมกับลูก นะครับ อืม
แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่
ผมไม่ได้มีความปรารถนาจะให้เกิดในชีวิตของผมกับลูก อืม
แต่ผมก็ได้พยายามแก้ไข ประคับประคองทุกๆเรื่องอย่างดีที่สุด
จนสุดท้าย ปัญหามันก็ไม่จบ
ผลลัพธ์มันก็เลยต้องออกมาเป็นแบบนี้
ซึ่ง ปัญหานี่มันเกิดจากอะไร หรือว่าทุกๆเรื่องมันเกิดเพราะอะไร
ผมเชื่อว่ามันมีคำตอบในตัวของมันอยู่แล้ว
ผมเองก็ ทุกข์นะครับ ไม่ได้มีความสุขในทุกๆวัน
นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ สิ่งที่กำลังจะบอกความรู้สึกกับทุกๆคนก็คือว่า
เราต้องเอา เรื่องจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มาเป็นเหตุผลเพื่อรองรับการตัดสินใจ
เราไม่สามารถที่จะเอาแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวเราเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขออนุญาตสำหรับความคิดเห็น
หรือว่ากระแสสังคมอื่นๆ
เพราะเรื่องนี้เราต้องใช้ข้อเท็จจริง

คือวีจิเป็นตัวตั้ง คือวีจิต้องสำคัญที่สุด อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ที่ผมจะต้องปฏิบัติและต้องทำในวันนี้
มันจะต้องเป็นผลดีต่อลูกมากที่สุด
หรือกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของลูกน้อยที่สุด
ในวันนี้และในวันข้างหน้าในอนาคตของลูก
ครับ แต่ดูพี่การตัดสินใจของพี่หนุ่มดูแบบโหเด็ดเดี่ยวมากดูแบบ
ขาดเป็นขาดอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ มันคือฟางเส้นสุดท้ายเลยใช่ไหมครับที่พี่หนุ่มตัดสินใจ เอ่อ
ผมเชื่อว่าเมื่อกี้ผมตอบครบถ้วนแล้วนะครับ
แต่ในส่วนของของคุณแม่เนี่ยผมก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่า
เรื่องของการที่ติ๊กจะมาพบลูกเนี่ยนะครับ ก็ผมไม่ได้กีดกัน
แต่ผมไม่ว่างจริง
ชีวิตมันก็ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่

ผมต้องทำงานใช้หนี้
ผมต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้ให้ลูก
เราก็ยังต้องดูแลคุณแม่ที่แก่ลงทุกวันนะครับ
ผมก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยประสานกับติ๊ก
ว่าเราจะมีแนวทางในการที่จะมาพบลูกอย่างไรครับ
นี่ก็คือเพื่อจะเป็นข้อตกลงทั้งหมดเลยใช่ไหม?
ว่าระยะยาวคือจะแบ่งกันยังไงให้ดูแลลูกหรือว่าเจอลูกไงครับ

เพราะตอนนี้ติ๊กก็ประสานกลับมาแล้วนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวดูวันว่างที่ผมไม่ทำงาน
ก็คงจะได้มีโอกาสเจอกันแล้วคุยกันว่า
แนวทางไหนที่เราจะสามารถทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่

สำหรับกำลังใจนะครับที่ให้ผมให้ทั้งติ๊ก
แล้วก็ให้วีจิแล้วก็ให้ครอบครัวเราทุกๆคนนะครับ

อยู่แล้ว แต่คุณค่าทางจิตใจอย่างนี้ให้อภัยเขาไหมฮะในการสิ่งที่เขาผิดพลาดไปหรือว่ายังไง อ๋อผมไม่พูดถึง
แล้วครับ ครับ ครับ ครับพี่หนุ่มตอนนี้ก็คือเรื่องครอบครัวเราให้ทนายเป็นคนจัดการอย่างเดียวเลยครับหรือว่าไง
ก็ให้เป็นคนประสานนะครับ ครับ ครับ
เพราะอย่างที่ผมบอกนะว่าผมเองก็ไม่ว่าง
ผมก็ถ่ายละครเกือบทุกวันทำงานทุกวัน
ประสานก็คือในการตกลงกันเฉยๆไม่ได้ว่าเป็นคดีคงคดีความ
ก็คือเป็นประสานในการหาข้อตกลงร่วมกัน
ใช่ครับก็แค่ประสานว่า ลักษณะของการเจอลูกผมว่างวันไหนอะไรยังไง
ครับ ครับแต่พี่หนุ่มก็จะเป็นคนรับเลี้ยงน้องวิจิอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ ผม
จะเป็นคนน้องเลี้ยงน้องวีจิอยู่คนเดียว ใช่หรือ
มันต้องถ้าเกิดเราคุยเรื่องทนายเนี่ยต้องมีการแบ่ง ว่าให้แม่เขาดูแล เออ

ไม่ได้ครับครับแต่เพียงแต่ว่าติ๊กก็ประสานกลับมาแค่ว่า เราเราระบุวันเวลา
ที่เราจะมาเจอกันได้ละแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าเออลักษณะที่เราจะดูลูกจะเป็นยังไง
กับผมครับก็บอกก็บอกว่าเจอลูกได้ก็แต่แบบว่าให้ติดต่อทางทาง
ที่ที่ผมให้ประสานมา ครับ ยัง ครับ ครับ อืมแสดงว่าเขาก็ไปเจอมาแล้วที่บอกว่าเจอสิบ นาที อ๋อยังไม่ได้เจอ เลย เออ แต่ว่าพี่หนุ่มให้ให้เจอแล้วที่ ที่ในแชทของเขาก็คือยังไม่ได้ไปเจอใช่ไหมครับล่าสุด ยังไม่ได้เจอเลยครับ
เพราะว่าผมผมยังไม่ได้ยังไม่มีเวลาเจอเลยครับ ครับ ครับ อืม อืม อืมอย่างนี้ใช้คำว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้ไหมครับ
เพราะว่าในแฮชแท็กพี่หนุ่มเขียนว่าซามูไรพ่อลูกอ่อน
ก็ใช้คำว่าซามูไรพ่อลูกอ่อนเถอะครับ ถ้าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวน่าจะใช้กันเยอะแล้ว
เหนื่อยไหมครับพี่หนุ่มต้องเลี้ยงลูกคนเดียวโดยที่แบบว่าต้องมีเวลาอยู่กับเขาอะไรนะครับ
แล้วเขาอยู่ในช่วงที่กำลังโต เรียน รู้ เอ อ
ก็อย่างที่เรียนไปในเบื้องต้นครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดของเราแล้วฮะ
มันจะต้องเป็นสิ่งที่เอาเขาเป็นเป็นเป็นที่ตั้งที่สำคัญที่สุด
เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตามเขา ครับเราต้องทำเพื่อเขา
ค่ะเรียกว่าช่วงนี้ก็คือพี่หนุ่มมีงานรับละครอะไรก็คือรับหมดเลยเหรอครับหรือว่าไง รับงาน ดึกตอนนี้
ตอนนี้มันไม่ใช่รับหมดเลยครับเพราะว่าที่ถ่ายค้างอยู่มันอยู่สองเรื่องครับ
ก็เรื่องเพลิงภริยาช่องแปดก็จะ on air สิ้นเดือนหน้า
แล้วก็บังเกิดเกล้า อืม
เลี้ยงวีจิจนโตอะครับ ครับ เออ ก็ยอมยอมเพื่อลูกใช่ไหมครับในการทำงานหนัก มัน คือตั้งแต่รู้ว่ามีเขาอะเราก็

แล้วครับ ก็คือปรับเปลี่ยนตัวเองเลยใช่ไหมครับ อืม ครับ ใช่ครับ ครับ โอเค